เมื่อวานนี้เรานำเสนอเรื่องนี้ไป
แล้วคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย
ว่าเดี๋ยวนี้ร่างทรงเขาเป็นร่างทรงยุคดิจิทัล
เขาอ้างว่าเป็นองค์จตุคามรามเทพมาประทับร่าง
แล้วก็เฟซบุ๊กไลฟ์เลย ครับ
ทีนี้เนี่ยเรานำเสนอไปคุณผู้ชมก็เกิดคำถามว่าอ้าว
แล้วก็มีการพูดว่าขอกล้องหน่อยแพนหน่อยแพนหน่อยแพนกล้องหน่อย

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปอีกสักทีหนึ่งนะคะ
ก่อนอื่นเราจะน้อมกราบอัญเชิญองค์พระเจ้าศรีธรรมโศกราช
ญาณอันสูงสุดแห่งองค์พระตรีมูรติลงประทับกายสังขาร
ฉันเพื่อเปิดร่างทั้งหมดเก้าองค์
เพื่อสร้างบุญกุศลต่อไป เออ เออมากันแล้วนะเอาเอากล้องเลย เออ เอากล้องมากล้อง เออกล้อง อ่าแพนให้เขาดูดิว่าคนที่เรา เรียกมานี่คือใครบ้าง
นี่ไงคลิปนี้แหละที่เราให้คุณผู้ชมได้ชมไป

ทีมข่าวของเราเนี่ยคุณพลอยสจิฤทธิสินเขาก็ไปตรวจสอบมานะ
ว่ามันมีกี่คลิปมันมีอะไรยังไงลองเข้าไปดูในเพจอะค่ะ

ใช่ค่ะแล้วก็ลักษณะคล้ายกันแบบนี้เลยค่ะ
ก็อ้างว่าเป็นเทพจตุคามรามเทวา ผ่านการปฏิบัติบุญบารมีจนพลังแกร่งกล้า
ลงมาที่โลกมนุษย์ให้ลูกหลานได้สร้างบุญญาบารมี
ลูกศิษย์ลูกหาส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายนะคะ
ลูกศิษย์ไปหาก็พนมมือกราบไหว้เนี่ยค่ะ
ถ้าไม่ดีจริงคงไม่กล้าไลฟ์สดเขาใช้คำนี้
บอกว่าปฏิบัติมาโอ้โหหลายปีแล้วปฏิบัติกันมาแบบนี้แล้วคนไปดูกันเยอะค่ะ
มันไปตัดอะไรไม่ได้ตัดต่อไม่ได้เขาก็แสดงความคิดเห็นกันแบบเข้ม

มันไปห้ามเขาไม่ได้อะทีนี้พอมีการแสดงความคิดเห็นที่ไปตำหนิไปต่อว่าเนี่ยนะ
ร่างทรงท่านตอบยังไงลองไปดูค่ะ เจ้าทั้งหลายต้องมาช่วยกัน อันนี้เราเรียกมาโดยไม่ได้นัดหมายนะ ไม่ได้ รู้ตัวมาก่อนนะต่อ องค์จตุคาม
รามเทวามาแล้วของจริงเสียงจริงนะเว้ยเอ้ย ที่ลูกๆได้ยินเสียงนี้คือเสียงองค์จตุคามรามเทวา ไม่ใช่เสียงร่างเป็นอันใดนะ
ร่างนี้สังขารนี้ไม่ใช่อย่างนี้นะการ
ประทับ อยากให้สาธุชนลูกหลานเราได้เห็นเนี่ย ชมบารมีมันต้องของจริงเสียงจริง วันข้างหน้าเราจะทำพิธีอาบน้ำอันศักดิ์สิทธิ์นะ
ที่เราได้ไปอัญเชิญมาหลายที่
หลายทางนะ ให้เจ้าทั้งหลาย น้อมรับน้ำอันศักดิ์สิทธิ์นี้เดี๋ยวจะเกิดขึ้น
อีกภายภาคหน้านี่ไม่กี่วันเดี๋ยวเราจะแจ้งวันเจ้านะ
แล้วเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้กับสาธุชนทั้งหลาย
ลูกหลานกูคนไหนก็ตาม
ที่ลบหลู่กูไว้อะเดี๋ยวกูจะเรียกมากราบให้หมดเลยอ่า อ่าเอาแปนไปดิเดิน
ทั้งหมดหน้าตาที่มานั่งนี้คือมาด้วยความปาฏิหาริย์นะ
ลูกทั้งหลายโปรดเข้าใจใหม่ไม่ใช่การแสดง
ทั้งหมดนี้จะมาร่วมภารกิจการสร้างบุญญาณบารมีแห่งองค์เทพเทวาทุกพระองค์
และจะบวชให้สายมหาราช ทุกพระองค์
ที่ลงมาสร้างเกียรติคุณให้แห่งอาณาจักรสยามเรา
ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่งดงามจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า
ท่านทั้งหลายจงอนุโมทนาร่วมบุญกับเราด้วยเถิด
แล้วไลฟ์เฟซบุ๊คทีเกือบสองชั่วโมง

คนที่เขามาเม้นเขาก็เป็นห่วงไงคุณเขียนมาสอน

ท่านจะเมื่อยหน้าไหมอะไรอย่างนี้
ท่านก็ท้าให้มาทำหน้าแบบนี้เหมือนกัน
มาสู้มาแข่งกันทำหน้าแบบนี้ไหม
ทีนี้เราไม่ได้นำเสนอแค่เอามันอย่างเดียวนะคะ
เราตรวจสอบให้คุณผู้ชมด้วยนะคะว่าสำนักสงฆ์
สำนักร่างทรงขออภัยสำนักร่างทรงที่เนี่ย

แล้วก็ที่มาที่ไปเนี่ยเป็นยังไง
เป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นค่ะ
อยู่ในซอยท่าอิดแถวแถวนนทบุรี
ทีมข่าวไปถึงก็คุยโทรศัพท์กับพี่สาวของผู้หญิงที่เป็นร่างทรงอะค่ะ
ตัวพี่สาวเขาบอกว่าเจ้าแม่ไม่พร้อมให้สัมภาษณ์
เพราะว่าต้องปรึกษากับองค์เทพด้วยกันก่อน
แล้วยังทำพิธีค้างเอาไว้อยู่สองพิธีเดี๋ยวขอทำพิธีให้เสร็จก่อน
เพราะบางเรื่องเป็นเรื่องที่ทำนายทายทักมาจากอนาคตยังไม่สามารถจะพูดได้
แล้วก็บอกด้วยว่าทำความเข้าใจกันใหม่นะ

แต่ด้วยความนับถือองค์เทพเหล่านี้แล้วก็บูชาองค์เทพมากว่าสิบห้าปี
ท่านเลยมาจุติอยู่กับตัวของน้องสาวของเธอเลย
คือมาจุติอยู่ในตัวเลยไม่ได้เป็นร่างทรงอย่าเรียกว่าร่างทรง
ไม่ได้มาเข้าทรง แต่มา มาจุติอยู่ในตัวเลยอย่างนี้หรอ
ใช่เขาบอกกับทีมข่าวเราแบบนี้ค่ะ
ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้ไม่เคยได้ยินนะ

เขาบอกแบบนี้ใช่แล้วก็บอกด้วยว่าที่มีการเฟซบุ๊กไลฟ์เนี่ย
เป็นเพราะเป็นประสงค์ขององค์เทพ
เทพอยากจะคุยกับลูกศิษย์บนโลกมนุษย์
แล้วก็จะเฟซบุ๊กไลฟ์ให้ครบเก้าตอน
ทีมข่าวเราก็ยิ่งงงถามเลยว่าแล้วองค์เทพท่านรู้จักเฟซบุ๊กไลฟ์ได้ยังไง
เขาก็ตอบมาว่าองค์เทพรู้จัก เฟซบุ๊กไลฟ์เพราะองค์เทพเรียนรู้พฤติกรรมของมนุษย์ที่มนุษย์ชอบทำกัน
ก็เลยอยากติดต่อโลกมนุษย์ด้วยการเฟซบุ๊กไลฟ์

คือเรื่องนี้มันต้องแยกเป็นสองส่วนนะคุณเขียนมาสอน
หนึ่งก็คือองค์เทพที่คนเคารพบูชานับถือกราบไหว้นะ
องค์จตุคามรามเทพก็เป็นอย่างหนึ่ง ที่ผู้คนเคารพนับถือเยอะ ใช่ค่ะ
ส่วนเรื่องของคนที่บอกว่า สามารถที่จะสื่อสารกันถึงกับองค์เทพเป็น ร่างทรง
หรือว่าจะเป็นบุคคลที่องค์เทพมาจุติในร่างแล้วก็สื่อสารพูดคุยกับผู้คนบนโลกมนุษย์เนี่ย
อันนี้ต้องแยกเพราะองค์เทพท่านคงจะไม่ได้รู้เรื่องอะไรท่าน

ว่าเราพูดอย่างนี้เราไม่เคยพูดอย่างนี้
ค่ะก็อย่างที่บอกล่ะค่ะว่าถึงแม้ว่าบางคนจะวิจารณ์กันเยอะ
แต่ในสำนักของเจ้าแม่ก็มีลูกศิษย์ลูกหาไปเยอะ
มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของแต่ละคน ครับ
ถ้ามันจะถามว่าเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนไหมอะไรยังไงเนี่ย

มันก็อยู่ที่ว่าคนที่เขาไปเขาคิดว่าหลอกลวงหรือเปล่า

ถ้าเขาคิดว่าเขาไปแล้วเขาไม่ได้เสียหาย

เขาก็ ก็เป็นความเชื่อของเขาใช่ใช่
ก็เดี๋ยวถ้าท่านถ่ายทอดสดทางเฟซบุ๊คครบเก้าตอนแล้ว
พูดคุยกับชาวโลกเราก็จะไปตามให้นะฮะ
ตอนนี้ทางญาติเขาบอกว่าเขาขอให้ครบเก้าตอนก่อน ตอนนี้เจ็ด ตอนนี้เจ็ดแล้ว